การผ่าชนะสูตรรอบสองมันก็จะไม่เหมือนรอบแรก
สองก็จะผ่าเฉพาะคุณแม่คล่องใจตรงจุดไหน
หรือว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์แนะนำว่าตรงจุดไหนควรจะผ่าเพิ่ม

ที่ไล่ให้ดูว่าคุณแม่เนี่ยเขาสงสัยจุดไหนบ้าง
แต่ทีนี้ก็มีจุดที่ฝั่งทนายกฤษณะเอง
เขาก็สงสัยเหมือนกันคือคราบเลือด
คราบเลือดบนร่างของคุณแตงโม
จมน้ำปกติจะมีคราบเลือดไหมคะ?

ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยครับทนายที่คุณแม่พนิดาเนี่ยแต่งตั้งขึ้นมา
ก็กล่าวถึงการชนสูตรรอบสองวันพรุ่งนี้
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์

ตอนเช้าต้องหารือกันก่อนว่าจะเอายังไงบ้าง

สงสัยบาดแผลที่พบบนร่างของคุณตังโมในหลายจุดคือ
หน้าผากตาโหนกแก้มฟันรอยรัดที่คอรอยแดงที่หน้าอก

แล้วก็จะมีรอยแผลข้อพับหลังขาขวาด้วยนะครับ
รวมไปถึงโครนในปอดนี่เราทำให้ดูเลยนะฮะ
กี่จุดนะสิบเอ็ดจุดด้วยกันใช่ไหมประมาณสิบกว่าจุด
ส่วนทนายกฤษณะเองติดใจประเด็นคือร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผลของศพครับ
ส่วนมันจะมีประเด็นอื่นอะไรอีกไหมนั้นเนี่ยทาง
คุณแม่แตงโมบอกว่าขอคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก่อน
ซึ่งจะได้บอกได้ว่ายังมีอะไรติดใจอีกหรือไม่
มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนครับว่าคุณแม่ยอมรับ
ซึ่งจริงแล้วต้องอธิบายแบบนี้ว่าคุณแม่พนิดา ยังไม่ได้ยอมรับผลใดครับ
ที่ยอมรับเนี่ยคือยอมรับขั้นตอนที่แพทย์นิติเวศไล่เรียงลำดับให้เท่านั้นเอง
และคุณแม่ของคุณตังโมยังได้ตั้งคำถามกับแพทย์นิติเวชกว่า สามสิบ ข้อเลย
ซึ่งแพทย์นิติเวศให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
และอย่าอย่าลืมนะครับว่ายังมีพยานหลักฐานที่ต้องรอผลอีกถึงสิบเก้ารายการครับ
วันนี้ครับ สิบหก มีนาทนายกฤษณะจะเดินทางไปมอบพยาหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะ
ให้กับผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีครับ

นั่นน่ะสิฮะแล้วเขาบอกว่าหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยอาจจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับคนบนเรือสปีดโบ๊ทได้เพิ่มเติมได้ด้วยฮะ

ออสองคนคือคุณปอกับคุณโรเบิร์ต คือน่าจะโดนตั้งข้อหาแล้วล่ะ กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ เออ
คือหลักฐานชิ้นนี้จะสำคัญเพราะจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเหรอคะ?
ใช่ครับเขาบอกว่าอาจจะแจ้งข้อกล่าวหากับคนเพิ่มได้ด้วย

อันนี้ทนายกฤษณะยังไม่ได้บอก

เป็นหลักฐานเก่าแต่เพิ่งจะไปเอาให้พนักงานสอบสวน
ส่วนที่ต้องไปให้ผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผู้กำกับเซ็นรับทราบหลักฐาน
อะเดี๋ยวไปฟังทนายกฤษณะอธิบายครับ
ก็ต้องเข้าใจว่าทนายกฤษณะอาจจะเปิดเผยกับสื่อทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ อืม อืมแต่ก็บอกว่าเขามีความหวังนะ
ก็เข้าใจในบางประเด็นที่เปิดเผยไม่ได้

ที่จะเอาเป็นประเด็นในการต่อสู้ได้ไง
รู้ข่าวรู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะนะคะ